ต่างชาติกับป้าต้อยที่เป็นแม่ค้าลูกชิ้น
คือชาวต่างชาติไม่แน่ใจว่าจีนหรือว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่นหรืออะไรแบบนี้นะ
คือสื่อสารกันไม่เข้าใจมีช็อตทะเลาะมีช็อตโต้เถียงกัน
แต่คือด้วยความที่ไม่เข้าใจไงฝั่งต่างชาติทำมือแบบนี้
ทำมืออย่างนี้ ใส่ ทำมืออย่างนี้ใส่แม่ค้าลูกชิ้น คืออะไรอะ
ฝั่งแม่ค้าลูกชิ้นก็คว้าทั้งมีดทั้งกันไกลมาจะป้องกันตัวแบบนี้ค่ะ
มึงแน่เหรอมึงแน่เหรอ
เขาทะเลาะกันเรื่องอะไร คือฝั่งนั้นน่ะฝั่งผู้ชายเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ
สิ่งที่เขาสื่อสารมาเขาจะอะไรแต่รู้สึกว่าโวยวายทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
ฝั่งแม่ค้าก็ไม่ยอมนะถือมีดถือกันไกลมาแบบนี้เพราะฉันก็กลัวไง
ถ้าเกิดว่าเธอมามาทำอะไรฉันฉันถืออาวุธป้องกันตัวเอาไว้ก่อน
ผู้หญิงคนที่ถือทั้งมีดทั้งกันไกลคือป้าต้อยค่ะคุณผู้ชม
ต้อยเนี่ยเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งนะแล้วอยู่ที่ตลาดสดบ้านธาตุ
ในตัวเมืองสกลนคร คือ ก็บอกว่าชาวต่างชาติอย่างที่บอกไม่รู้
ว่าชาวจีนชาวเกาหลีญี่ปุ่นหรืออะไรแต่ตอนที่นักข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้วนะ
แล้วก็ไปที่ตลาดสดบ้านท่าจะถามเรื่องนี้หน่อยป้าต้อยไม่ได้มาขายของค่ะ

ต้อยต้องไปหาหมอ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลตามนัด เป็นอะไร
ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะอ๋อตกใจเลย
ทีนี้ก็เลยต้องไปแต่อ้าวป้าต้อยไม่อยู่ถามพ่อค้าที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อย
ก็คือคนที่เข้าไปห้ามนั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาห้าม
ไม่มีคุณลุงคนนี้เข้ามาห้ามนะเหตุการณ์อาจจะบานปลายนะคะ
นี่คือคุณนารินก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ชาวต่างชาติมาหาเรื่องแม่ค้าลูกชิ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่ามาหาเรื่องตะคอกด่าเป็นภาษาบ้านเขาแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วท่าทางอย่างที่บอกไงต่างชาติคนนั้นเอานิ้วเหมือนปาดคอตัวเอง
แล้วชี้มาที่แม่ค้ามันจะหมายความว่าอะไรได้บ้างพี่เบิร์ต
การที่เอานิ้วปาดคอตัวเองแล้วชี้มาก็ขู่ไง
ถ้าเกิดสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเอาภาษาไทยสื่อสารกันไม่เข้าใจใช่ไหม
ท่าทางแบบนี้มันเข้าใจได้หรือเปล่า
มันแปลว่าขู่จะฆ่าเหรอลองฟังเสียงพ่อค้าหน่อยค่ะ
จะทำร้ายอย่างเดียวเลยอะ คือจะปาดคออย่างเดียวเลยอะเอาเอามือทำอย่างนี้อย่างเดียวเลยอะผมเลยถามว่ามาจากไหนผมว่า อะไรผมบอก where you come from ผมบอกว่า เกาหลีอะไรเงี้ยเกาหลีเกาหลีอ่า Korean Korean อะไรเงี้ยผมก็เลยมาไล่ไปไล่ไปมันก็จะปาดคอทางนี้อย่างเดียวเลย ว่าหรือว่าพวกเราเรียนไม่ถึงวะ

อย่างนี้มันจะแปลว่าอะไรได้ใช่ไหม
ทีนี้พอคุยกับพ่อค้าแบบนี้แล้ว
ฝั่งแม่ค้าลูกชิ้นฝั่งป้าต้อยเองก็กลัวไง
กลัวเห็นท่าขู่มาแบบนี้ก็เลยต้องคว้าอาวุธมาป้องกันตัว
ทางฝั่งพี่นารินพ่อค้าเขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยไปห้ามแล้วก็ไล่ให้กลับไปแต่ก็สื่อสารก็ไม่รู้เรื่องแหละ
เท่าที่จับใจความได้เหมือนกับเขาถามไงว่าต่างชาติคนนั้นน่ะ
มาจากเกาหลีใช่ไหม เออแล้วหลังจากนั้นก็ยื้อยุดกันอยู่พักหนึ่ง ครับ
เขาก็กลับไปแล้วก็ขับรถออกไปเลย
ทีนี้ยังมีการขับรถกลับมาจอดขวางถนน
แล้วลงมาชี้หน้าแม่ค้าลูกชิ้นอีกรอบนึงแล้วนะ

แล้วรถรามันก็เลยติดนี่นี่อันนี้อีกช็อตนึงนะคุณผู้ชม

ทุกคนในตลาดก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แต่ป้าต้อยแกก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน

ดอมน้ำแข็งพี่ก็เคยจะมีปัญหากับคนขายวอฟเฟิล

มาดำเลย พี่ฉุนขาดเลยบอกพี่ผมก็บอกพี่แล้วผมเอาไม่ไหมเออมาดำเลยอะ เกรียมเลย ความจริงพี่ก็ทำงานที่ใช้ภาษาอยู่ทุกวี่ทุกวันอะเนาะ

ผิดอะไรก็บอกเอาไม่ไหม้ไง

ไม่เอาอันที่มันไหม้นะครับ อ๋อ